เราตามเรื่องนี้ให้ค่ะคุณผู้ชมที่มีผู้หญิงคนนึงนะคะ
เขาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กบอกว่าแฟนของเขาเนี่ยถูกรุมทำร้าย
คนร้ายเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์กันมาโอ้โหเป็นสิบคนเลยค่ะ
เขาได้รับบาดเจ็บแล้วก็เจ็บหนักนะคะ
แต่ว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ยเหมือนกับว่าติดต่อไปว่าเดี๋ยวจ่ายเงินห้าหมื่น
เดี๋ยวให้ห้าหมื่นแล้วก็จบเรื่องได้ไหม
เขาก็เลยมาโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าอ้าวไม่ใช่สิ
อยู่ดีมาจ่ายเงินปิดปากกันแบบนี้
จริงแล้วเรื่องนี้ก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบสามมกราคมที่ผ่านมา
ช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยตามเรื่องนี้ให้ค่ะ
ไปที่ชุมชนวัดเกาะเขตตลิ่งชัน
ไปเจอกับผู้บาดเจ็บนะคะที่ชื่อว่าในบอลทงแก้ว

ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสาม มกราคมบ่ายสองโมงครึ่ง
ตัวเขากับภรรยาเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์

ก็ขี่ออกจากบ้านไปมุ่งหน้าไปซอยเพชรเกษมสี่สิบแปด
ระหว่างทางไปถึงหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง

มีผู้ชายสองคนขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วก็ปาดหน้า
นี่คนซ้อนท้ายหันกลับมามอง
ตัวเขาก็เลยถามไปว่ามองหน้าทำไม
คู่กรณีจอดรถเลยจ้าแค่ถามว่ามองหน้าทำไมนะ

รถแล้วเดินปรีเข้ามาตัวเขากับภรรยาเนี่ยเขาก็อุ้ยตกใจสิคะ
ปรีเข้ามามีพวกมาเพียบเลยค่ะ
มีมีดมีอาวุธเพียบเลย

จนเขาเนี่ยถูกฟันเขาที่แขนที่หลังที่ขาที่หน้า
เขาบอกรู้ตัวเลยว่าตอนนั้นสู้ไม่ได้นะ
พยายามจะวิ่งหนีไปหลบในซอยที่อยู่ห่างจากตรงนั้นไปสักประมาณห้าสิบเมตร

แต่ว่าคู่กรณีก็พอก่อเหตุเสร็จปุ๊บก็แยกย้ายกันหลบหนี
แฟนเขาไม่ได้ถูกทำร้ายนะตัวผู้หญิงไม่โดน
ก็เลยรีบขี่รถจักรยานยนต์พาเขาไปส่งโรงพยาบาล
ระหว่างทางไปถึงช่วงวัดกำแพง
เขาบอกเขาทนไม่ไหวจริงบอกแฟนสาวหยุดเถอะหยุดรถ
เรียกกู้ภัยมาเถอะต้องให้กู้ภัยมาช่วย
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลเพชรเกษมค่ะ
คนซ้อนหันหลังมามองหน้าผม กับแฟน
ผมเลยถามว่า มองหน้าทำไม
เขาก็เลยจอดรถตั้งขาตั้ง
แล้วอีกคันหนึ่งก็ขี่มาประกบผม
แล้วเขาก็ลงมาใส่ผม
แต่ผมเสร็จผมก็ป้องกันตัวเขาว่ากัน
และข้างหลังก็หยิบมีดหัวตัดยาวประมาณแขนหนึ่ง

ไล่ฟันผม อีกสิบกว่าคน

เขาก็ลุมฟันกระหน่ำฟันเลยครับ
เนี่ยเริ่มต้นกันแค่มองหน้า

โอ้ยแล้วเจ็บหนักขนาดนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่าเขาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลคุณหมอบอกว่า
เส้นเอ็นที่ข้อมือด้านซ้ายขาดทั้งสี่เส้นนะคะ โอ้
ที่คางเย็บไปยี่สิบกว่าเข็มแล้วตามตัวเนี่ยนะที่หลังด้านซ้ายด้านขวาเย็บไปอีกยี่สิบกว่าเข็ม
ขาซ้ายเย็บไปอีกสามสิบเข็มโอ้โหรวมแล้วนับไม่ถูกเลยอะ
เกือบร้อยเข็มแล้ว เป็นร้อยอะ แล้วก็ที่เขาออกมาเรียกร้องวันนี้ค่ะ
เขาก็กลัวไม่ได้รับความเป็นธรรมในคดีตั้งแต่วันเกิดเหตุ
ตำรวจยังไม่เรียกตัวไปสอบสวนเลยทั้งทั้งที่พักพวกฝ่ายคู่กรณี
ก็โพสต์เฟซบุ๊กข่มขู่ตัวเขาเนี่ยขายไก่ย่างนะคะ
หาเลี้ยงครอบครัวคนเดียวคุณแม่ตาบอดทำให้ขาดรายได้ในการเลี้ยงดูครอบครัวด้วย
ก็กลัวว่ามือเนี่ยที่เอ็นขาดเนี่ยค่ะ
จะไม่สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติก็เลยคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวต้องรอดูอาการตั้งครึ่งปีอะ

ว่าผมเป็นคนโดนกระทำครับ

มือผมต้องใช้ตลอดชีวิต

เมียผมก็เป็นอย่างนี้บ้านผมก็เป็นอย่างนี้

แค่ห้าหมื่นผ่อนให้เดือนละหมื่น
เขาก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
ที่สนบางเสาทงนะคะ

เขาก็ต้องจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาล

ก็เป็นคนมาชำระเงินเนี่ยนะ
แล้วก็มาเจรจากลายเกลี่ย

แต่บอลบอกว่าแขนเขาอาจจะใช้การไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
แล้วเขาจะทำมาหากินเลี้ยงดูครอบครัวยังไง

เพราะว่าคนก่อเหตุที่มารุมทำร้ายเขาเนี่ย

แล้วก็มีอาวุธมาเพียบเลย
เนี่ยค่ะ มันก็ถือเป็นเหตุการณ์อุกอาจนะคะ

ประเด็นเรื่องจากว่ามองหน้าทำไมหรือบางทีไม่ได้พูดด้วยนะ

ก็ถึงขั้นแบบเลือดตกยางออกกันมาหลายต่อหลายเคสแล้ว
มันจะทำให้อยู่ยากกันมากขึ้นนะเนี่ย